มาต่ออีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมพ่อกับลูกคู่หนึ่งเขาก็แยกกันอยู่
คุณพ่อทำอาชีพเป็นคนเก็บของเก่าไม่ได้มาเจอลูกนาน
แค่ผ่านมาแล้วถามเพื่อนบ้านว่าเห็นลูกไหมเห็นลูกไหมอะไรแบบนี้นะครับ

ผ่านมานานพอสมควรคุณผู้ชมนะฮะฝันว่าลูกสาวเนี่ยมาหา
แล้วลูกสาวบอกว่าให้พ่อมาหาที่บ้านหน่อย
ด้วยความที่คิดถึงไม่ได้เจอนานก็ไปหาลูกที่บ้าน
เข้าไปเรียกยังไงก็ไม่มีคนเปิดก็พยายามจะเข้าไป
ไปเจอศพลูกอยู่ในห้องน้ำ
แล้วที่สำคัญตายมาแล้วครึ่งปีครับ
คุณพ่อเองเพื่อนบ้านเองคนในครอบครัวเอง
ไม่มีคนรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ตายมานานแล้วนะครับ
นี่คือบ้านพักนะฮะเป็นหมู่บ้านพฤกษาห้าสิบ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับ
ผู้เสียชีวิตในห้องน้ำคือนางทิพาพัฒน์ฟักสุขอายุ สี่สิบหก ปี
เจ้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบสภาพศพนั้นนอนหงายคาประตูห้องน้ำ
ในบ้านไม่พบร่องรอยการบรื้อค้นหรือว่าร่องรอยการต่อสู้
ก็บอกว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าครึ่งปีครับ
จากการสอบถามคุณพ่อคือนายบุญหลงบุญปั้น
พ่อเป็นชาวพิจิตรนะเดินทางมาหาลูกบอกว่า
คือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้อยู่กับลูกสาวคนนี้
จากลูกสาวมีครอบครัวแต่ก็แยกทางกับครอบครัวนานแล้ว
ส่วนนายบุญหลงเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าในกรุงเทพนะแถวเมืองใหม่
ก็ไม่มีโอกาสแวะมาหาลูกแต่เคยผ่านมาก็ถามเพื่อนบ้านว่า
ลูกอยู่ไหนบ้านอยู่ไหมอยู่บ้านไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
เพื่อนก็บอกว่ายูก็เลยไม่ได้แวะเข้าไปลูกก็อยู่ดีสบายดี
แล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวคนนี้ได้ไปเข้าฝัน

นายบุญหลงก็เลยแบบเอ๊ะลูกสาวมาเข้าฝันมีอะไรหรือเปล่า
หรือลูกสาวแบบอยากให้มาหาก็เลยไปหาที่บ้าน
พบว่าโอ้โหลูกสาวกลายเป็นศพไปแล้วครับ
ลักษณะไหนไปว่ายังไงบ้าง ไปก็ไป ฝันเห็นฝันเห็นก็ดีอะปกติดีฝันเห็นแม่แม่แม่เขาตายไปแล้วนะ อืม
เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีนะครับ
เรื่องต้นตามร่างกายผู้ตายก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไร
แล้วก็ไม่มีใครทราบได้ว่าเธอนั้นเป็นโรคประจำตัวอะไร
เพื่อนบ้านเองก็ไม่เจอผู้เสียชีวิตนานแล้ว
ก็ทำให้เพื่อนบ้านคิดว่าน่าจะไปต่างจังหวัดกันซะหมด
จึงนำร่างนี้ให้กับอาสาสมัครปเต็กตึงส่งชนสูตร

อาจจะล้มหรือว่าอย่างไรก็ตามทีนะฮะ